ส่วนเรื่องของเหตุคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจนะคะ บุกไปยิงสามีภรรยาที่ปั๊มน้ำมันกลางเมืองสระแก้ว
จนทำให้ผู้ที่เป็นสามีเสียชีวิตคาที่
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามไล่ล่าคนร้ายนะคะก็ดูทั้งกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วก็พยานแวดล้อมด้วยนะคะตอนนี้ตั้งปมก่อเหตุเอาไว้สองประเด็น
ก็คือขัดแย้งส่วนตัวรวมทั้งอาจจะมีการขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจกัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ กันยายน
ตำรวจภูทรเมืองสะแก้วได้รับแจ้งเหตุยิงสองสามีภรรยา
เจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรือง
ตั้งอยู่ถนนเทศบาลหกอำเภอเมืองสะแก้ว
บริเวณประตูหน้าบ้านพบร่างนายประชาวรทัศน์อายุห้าสิบสองปี
ถูกยิงเข้าที่ท้ายถอยทะลุหน้าผากหนึ่งนัดเสียชีวิตค่ะกองเลือด
ส่วนภรรยาคือนางปาริตาวรทัศน์อายุห้าสิบปี
ถูกยิงเข้าที่บริเวณกราม แขน หน้าท้อง สะโพก รวมสี่นัด
อาการสาหัสชาวบ้านช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุเล่าว่าช่วงเวลาประมาณตีห้า
ขณะกำลังนอนอยู่บนเตียงหน้าบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สี่ถึงห้า นัด
หลังสิ้นเสียงปืนสักพักนางปาริดาได้มาส่งเสียงเรียก
เคาะประตูกระจกร้องขอความช่วยเหลือ ก่อนจะนั่งลงฟุบอยู่กับพื้น
เขาจึงได้เรียกแม่บ้านที่ดูแลให้มาช่วยเหลือนำนางปาริดาไปส่งโรงพยาบาลทันที
ขณะนั้นนางปาริดายังสามารถเดินขึ้นรถเองได้
พร้อมกับนำนายประชาผู้ถูกยิงอีกคนไปส่งโรงพยาบาลด้วย
แต่ไม่ทันเนื่องจากกระสุนถูกบริเวณที่สำคัญ
สำหรับนาทีเกิดเหตุนางปริดาให้การกับตำรวจว่า
ช่วงเช้ามืดของวันที่ สามสิบ กันยายน คนร้ายสวมหมวกไอ้โม่งเข้ามาทำทีจะซื้อน้ำมัน
แต่คนร้ายอ้างว่าไม่ได้เตรียมภาชนะมา สามีของเธอจึงไปหาภาชนะมาใส่ให้
และสังเกตเห็นว่าคนร้ายได้สวมหมวกไอ้โม่ง สามีของเธอจึงถามว่าทำไมต้องปิดหน้าปิดตา
วินาทีนี้เองที่คนร้ายชักปืนออกมาทำให้ผู้ตายรีบหันหลังจะวิ่งหนีเอาตัวรอด
แต่ถูกคนร้ายยิงเข้าที่ท้ายถอยฟุบลงเสียชีวิต
ส่วนเธอเองตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า
เนื่องจากเธอยืนอยู่ที่โต๊ะบัญชีห่างออกไปไม่ไกลนักคนร้ายหันมาเห็นจึงใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงใส่เธอหลายนัดจนล้มลงเธอจึงแกล้งตายก่อนที่คนร้ายจะวิ่งออกไปขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
หลังจากคนร้ายออกไปแล้วเธอพยายามรวบรวมสติและกำลังที่มี
เดินไปเรียกเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ห่างกันประมาณสิบเมตรให้พาเธอไปส่งโรงพยาบาลและโทรหนึ่งหกหกเก้า
เพื่อให้มาช่วยสามีของเธอ
พลตำรวจตรีทัชชัยปิตะนีละบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองระบุว่า
ขณะนี้คดีมีความคืบหน้าไปมาก ทั้งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
เนื่องจากภายในปั๊มไม่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด รวมถึงได้สอบสวนพยานบุคคลในที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายไม่ได้ก่อเหตุเพียงคนเดียวแต่อาจมีผู้อื่นที่รู้เห็นและวางแผนอยู่เบื้องหลังด้วย
ส่วนปมการสังหารสันนิษฐานไว้สองประเด็นคือขัดแย้งเรื่องส่วนตัวและปมปัญหาเรื่องธุรกิจ

ขณะที่ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าครอบครัวทำธุรกิจเปิดปั๊มน้ำมันได้ประมาณห้าปี
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนจึงไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง
ส่วนศพของนายประชาได้นำส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ก่อนจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ส่วนนางปาริดาผู้บาดเจ็บขณะนี้ถูกย้ายจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดจันทบุรี
โดยตำรวจสภ.เมืองสระแก้วได้ประสานขอให้มีการจัดกำลังตำรวจสภ.เมืองจันทบุรีไปคุ้มครอง
เพราะผู้เสียหายเกรงว่าจะถูกคนร้ายมาตามฆ่าปิดปากเนื่องจากเป็นพยานสำคัญ